ช่วงคริสต์มัสแบบนี้นึกถึงไก่งวงใช่ไหม

ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบไทยเรา

มีมาฝากเช้านี้กันหมดเลยจ้า
เอาไปเมนูไหนดีก่อนคะไปเมนูไหนก่อนดีคะ

หมูอบถังค่ะคุณผู้ชม
นายนิรันดิ์อยู่ยอดหรือว่าพี่โด่ง

เล่าให้กับนักข่าวเราฟังบอกว่าพี่นะนะ
ได้สูตรการทำหมูอบมาจากญาติผู้ใหญ่

ก็ปรับปรุงจนมันได้สูตรที่ลงตัว
หลังจากนั้นพี่ก็เอาไปให้คนรู้จักได้ลองชิมก่อน

ก็เลยเอามาอบแล้วก็ขายผ่านทางเฟซบุ๊ก
ตอนนี้ยอดสั่งจองมาแบบไม่ทันแล้ว จ้า น่าจะเป็น

ใช่แล้วดูสิแบบต้องมีน้ำราดแบบนี้ชุ่ม

ผมขอข้าวเหนียวด้วยได้ไหม

เพราะว่าตอนนี้พี่โด่งเขาได้ฉายาว่าหมูอบถังเสือโด่ง
พี่โดมบอกว่างั้นเห็นแฟนไทยรัฐดูอยู่แล้ว

ให้คุณอรัชพรลองไปทำเองที่บ้าน

ก็คือจะต้องเอาหมูสามชั้นที่เนื้อเยอะ
มันหมูน้อยนำมาอบในถัง

อบอยู่สักประมาณห้าสิบนาที

จะต้องเอาออกมาแล้วก็ทาน้ำหมักหมูย่าง
สูตรนี้พี่คิดขึ้นมาเอง

คือต้องเอามาทานน้ำหมัก

หลังจากนั้นก็เอามาสับเป็นชิ้นเล็กขนาดพอดีคำ
แล้วเนี่ยขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยแปดสิบบาท

แล้วแต่ละวันเนี่ยนะพี่โด่งเขาทำสามสิบโล

รอจ้ะรอวันต่อไปได้เลย พี่โด่งคะ

คุณคือรู้เลยว่าหนังต้องกรอบ

ที่นี่เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามัคคีของชุมชน

เขาแข่งกันทำเมนูไก่อบฟาง
ชาวบ้านจะส่งทีมมาแข่งกันสิบสามทีมค่ะ
อันนี้ไหม้ไปหน่อย อันนี้ไหม้ไปหน่อย อบนานไปหน่อย
อันนี้ไก่อาบแดดแล้วนะ ใช่แล้วสิบสาม
ทีมเขามาจากห้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไงคุณ

แล้วก็เอาไก่ที่หมักด้วยสมุนไพรหมักให้เข้าเนื้อนะ
บสุมสุมไฟหลังจากนั้นทุกทีมก็ต้องลุ้นกัน
ไก่ฉันจะสุกไหมจะเหลืองไหมเนี่ย
จังหวะของการลุ้นแต่บางคนแบบเปิดออกมานะ
อ้าวดำไปแล้วจ้าไม่ใช่เหลือง เออเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ มันไหม้ไง โอ้โห คือไหม้สิเขาเฮเขาเฮกันคือตอนเปิดปี๊บอาจจะต้องลุ้นมากถ้าเกิดมันออกเป็นสีเหลืองสี อันนี้คือไหม้ไหมเนี่ย
น้ำตาลกำลังดีเนี่ยคนจะเฮแต่บางอันออกมาเป็น

เสร็จจากฤดูเก็บเกี่ยวของพี่น้องชาวนา
เพราะว่าจะเอาฟางข้าวไปเก็บไว้เป็นอาหารสัตว์ส่วนหนึ่งแล้วนะ
ส่วนที่เหลือก็ต้องเอาฟางมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
การดูของกินยามเช้าแบบนี้นะ
มันมีอิทธิพลกับเราและคุณผู้ชมพอสมควรนะ

ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นทุกเทศกาลคริสต์มัสเขากินไก่ทอด
ไก่ทอดของผู้พันธุ์อะอ๋อ
คนต่อแถวยาวเป็นกิโลเลยนะคุณกลายเป็นธรรมเนียมไปเลย